สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามยามเช้าแบบนี้มาเจอกับผมชนะเดชพิรัตนมงคลนะครับ
เก็บเหรียญเพิ่มมาได้อีกแล้วครับได้มาอีกหนึ่งเหรียญทองสองเหรียญเงินและอีกหนึ่งเหรียญทองแดงครับ
ไปดูเหรียญทองกันก่อนนะครับได้มาจากคนเดิมครับประวัติวโฮรัมที่คว้าเหรียญทองที่สองให้กับตัวเอง
นอกจากนี้ก็ยังเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมเพราะว่าได้เหรียญทองตั้งแต่ในปี สองพัน นะครับสำหรับประวัติวโฮรัม
ในการแข่งขันรุ่นนี้นะครับนอกจากประวัติแล้วก็ไทยเรานั้นยังได้เหรียญทองแดงด้วยเช่นกันนะครับ
จากสาย ชน ค น เจนที่ ทำเวลาได้ สาม นาที แปดสิบหกวิ นาทีส่วน เหรียญเงิน ตกเป็น ของมาเซลฮัก จาก สวิตเซอร์แลนด์ครับ Just a bit too big for Fernley on this occasion, finishing behind the place getters.
ส่วนการแข่งขันวิวแชร์ฟันดาบเอเป้บุคคลหญิงประเภท บี นะครับ สายสุนีจนะ
แม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนแต่ก็กัดฟันสู้นะครับแล้วก็สามารถผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ
ก่อนที่จะแพ้ให้กับคู่ชิงเมื่อ สี่ ปีที่แล้วอย่างโจจริงๆจากจีนไป สิบต่อสิบห้า คะแนนครับ
แรกก็ก็ยอมรับว่าเสียใจนะคะ ก็ยังไงก็ก็ขอโทษคนไทยด้วยนะคะที่ที่ทำเหรียญทองอีกครั้งไม่ได้นะคะ
แล้วสายสุนีก็พยายามเต็มที่พยายามจริงๆค่ะแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะจะกลับมาเป็นอย่างนี้นะคะ
แต่ก็ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะ คนไทยทุกคนนะคะที่ที่ส่งแรงใจแรงเชียร์
ส่วนยิงธนูนะครับได้มาอีกหนึ่งเหรียญเงินครับจากทางด้านหานฤชัยเนธสิรินะครับ
ในประเภทคันธนูโค้งกลับระยะเจ็ดสิบเมตรโอเพ่นนะครับ
ซึ่งนัดชิงชนะเลิศนั้นไทยแพ้ให้กับอิราณไป สามต่อ เจ็ด พอยต์ครับ
ไปดูสรุปตารางเหรียญรางวัลล่าสุดนะครับอันดับหนึ่งยังเป็นจีนครับ
มีหกสิบสามเหรียญทองอันดับสองเป็นสหรัฐอาณาจักรนะครับสามสิบสี่เหรียญทอง
ส่วนไทยนั้นขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบเก้าครับมีสี่เหรียญทองสามเหรียญเงิน